เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหมูหมูที่ไม่หมูนะฮะ
ชาวบ้านจังหวัดนครศรีธรรมราชพากันไปดูหมูประหลาดนะครับ
แตกต่างจากหมูตัวอื่นคือเขามีหกนิ้ว
เจ้าของนำไปถวายวัดเชื่อว่าเป็นหมูศักดิ์สิทธิ์นะครับ

ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชฮะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับนะครับ

ชาวตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดพากันไปดูหมูที่ชาวบ้านนำมาถวายวัดนะครับ
หมูตัวนี้มีลักษณะแตกต่างจากหมูตัวอื่นคือ
นิ้วขาหน้างอกออกมาข้างละสองนิ้ว
รวมเป็นข้างละหกนิ้วอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ต่างจากหมูตัวอื่นที่มีเพียงสี่นิ้ว
ส่วนขาหลังทั้งสองข้างเขาปกติ นะฮะ
ชาวบ้านช่วยกันตั้งชื่อให้ว่าเจ้านำโชคนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าเจ้านำโชคมีลักษณะเช่นนี้คือเป็นหมูเทพ
ไม่มีใครกล้าฆ่าเพื่อนำไปเป็นอาหาร
ส่วนโรงฆ่าสัตว์เขาก็ไม่รับซื้อด้วยนะครับ
โดยคุณป้าสมพักหนูเขียวนะฮะเจ้าของหมูบอกว่า
ก็ประกอบอาชีพทำฟาร์มเลี้ยงหมูมานานกว่า สิบ ปี
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแม่หมูในฟาร์มได้ตกลูกหมูออกมา สิบสาม ตัว
แล้วก็ลูกหมูตัวสุดท้ายเป็นเพศเมีย

ตามความเชื่อคนโบราณความเชื่อคนโบราณบอกว่าเป็นหมูเทพ
และมีความศักดิ์สิทธิ์เจ้าของจึงนำไปถวายวัดเพราะเห็นว่าเป็นเขตอภัยธาน
ขณะที่เจ้าอาวาสวัดยืนยันว่าจะเลี้ยงเจ้านำโชคเป็นอย่างดี
จนกว่าจะหมดอายุไขไปเองไม่ฆ่าเขา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของพี่นำโชคไปนะคะ
โรงฆ่าสัตว์ก็ไม่รับและที่วัดก็สร้างบ้านให้ด้วย